คุณผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ
แน่นอนครับนอกจากจะต้องเตรียมพร้อมรับมือ

หนึ่งภัยตอนนี้ที่หลายคนเจอกันก็คือ
ภัยที่เกิดจากสัตว์เลื้อยคลานที่เข้ามาอยู่ตามบ้านเรือนของประชาชน
โดยเฉพาะสัตว์ที่ไม่มีแขนไม่มีขานะครับ
แต่มีเขี้ยวที่แหลมคมแล้วก็พิษที่ร้ายกาด

หนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นก็คือเวลางูเลื้อยเข้าบ้านของเรานั้น
ทำไมส่วนใหญ่ต้องไปอยู่ในห้องน้ำ
วันนี้จับตาเตือนภัยมี ห้า คำตอบของคำถามนี้

อย่างแรกเนี่ยนะครับงูก็เลื้อยมาตามกลิ่นของเหยื่อ
ไม่ว่าจะเป็นหนูกบเขียดอึงอ่าง
อย่างที่สองหาแหล่งกบดานหนีภัยนะครับ
อย่างที่สามก็คือในห้องน้ำนั้นเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิเหมาะสมครับ

งูส่วนใหญ่ก็จะไปหลบบริเวณดังกล่าว
อย่างที่สี่ก็เลื้อยมาตามท่อระบายน้ำต่าง
เลื้อยไปเลื้อยมาก็มาโผล่ตรงชักโคกบ้านเรานี่แหละครับ
อย่างสุดท้ายก็คือหาที่ทำรังวางไข่
เพราะว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นมีความชื้นเหมาะสม

ที่จะสามารถที่จะฟักไข่ได้
และแน่นอนความชื้นเหล่านี้ตอนนี้ก็มีมากพอสมควรเลยทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำทำให้เกิดความชื้นนั้น

ซึ่งเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นกลุ่มใหญ่
จากบริเวณอ่าวเบงกอมีกำลังแรงละทีเดียว
ความชื้นเหล่านี้เมื่อพัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราแล้ว
ก็สามารถให้จะก่อตัวทำให้เกิดกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้
โดยพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเยอะเป็นพิเศษ
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศ
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
กลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงตามแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่าอุณหภูมิในบริเวณตอนกลางของประเทศ
ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมแก่การออกหากิน
เหมาะสมแก่การวางไข่ของงูเหลือเกินนะครับ
ไปจนถึงสามสิบต้นพื้นที่เหล่านี้เอง
ในระยะนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
และแน่นอนครับในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
จนถึงช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่งูนั้น

ในระยะนี้เองเป็นช่วงที่งูมีการฟักออกมาจากไข่
ดังนั้นปริมาณของงูก็จะเพิ่มมากขึ้น
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกัน
เพราะงูเหล่านี้อาจจะต้องออกไปหาอาหาร
เพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกนะครับ

การเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
เราจะต้องทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอสรพิษร้าย
วันนี้จับตาเตือนภัยก็มีวิธีที่จะเตรียมรับมือ
เพื่อที่จะปลอดภัยจากอสรพิษเหล่านี้
มาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันเพื่อที่จะเอาปฏิบัติกันนะครับ
อย่างแรกก็คือตั้งสติปิดประตูห้องน้ำ
แล้วก็เรียกให้เจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับ

ก็คือโรยปูนขาวผงกรรมฐานบริเวณรกทึบที่มีหญ้าเยอะๆเนี่ยนะครับ
เพราะว่างูไม่ชอบกลิ่นของสารเหล่านี้
ข้อสามใส่ตระแกงหรือว่าช่องตะข่ายตระแกงที่บริเวณปลายท่อนำทิ้งด้านนอกครับ
ป้องกันงูเข้าไปตามท่อ
อย่างที่สี่ก็คือก่อนเข้าห้องน้ำตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ
เปิดไฟดูดีนะครับว่าในโถชักโครกเรานั้นมีงูหรือไม่

ที่สำคัญครับหมั่นทำความสะอาดแล้วก็จัดเก็บบ้านให้เป็นระเบียบด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นำมาฝากให้กับทุกท่านนะครับ
เพื่อที่จะป้องกันอันตรายจากอสรพิษร้ายในฤดูฝนนี้

ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ